คนนี้แหละค่ะที่ให้พี่ช่วยไปหาวัตถุดิบ
ไปเบาๆเบาๆเดี๋ยวน้องจะไปประกบ

เชฟจะนั่งสักหน่อยไหมล่ะเชฟ
นี่คือ ภารกิจทั้งสองอันที่เชฟให้พี่เอกไปทำแล้วก็ทำผ่านมาสำเร็จเรียบร้อย ครับผม ครับผม

เชฟค่ะวันนี้เนี่ยทั้งสองเมนูไข่นกกระทาแล้วก็แกะมัน จะ ครับผม เออ

เรามาทำเป็นกะเพราแกะไข่ดาวครับ

และเมนูต้นแบบที่คุณเอกจะต้องมาประชันฝีมือกับทีมตัวแทนของรายการในวันนี้มีชื่อว่า
กะเพราแกะไข่ดาว
แล้วในภารกิจนี้คุณเอกของเราจะงัดเทคนิคอะไรออกมาใช้
เพื่อพิชิตทีมตัวแทนของรายการมาลุ้นไปพร้อมกันเลยครับ
อาเชฟขอทวนชื่อเมนูอีกรอบได้ไหมครับผม

จากตัวแทนชุมชน วังพับเหนือ
โอเค อะขอตัวแทนชุมชนค่ะ
นี่ฮะพี่แววของเรานั่นเ อง ส วัสดีค่ะ

พี่แววทำอาหารเป็นแบบเก่งเลยไหมคะ?

เดี๋ยวเราจะให้เชฟเป็นคนอธิบายว่าเมนูนี้ต้องทำยังไงค่ะ

ระหว่างที่เราทำความสะอาดตัวกระดูก

ใส่น้ำมันแล้วก็เอาน้ำปลา

ด้านหนึ่งให้มีสีสวยแล้วค่อยกลับอีกด้านหนึ่ง

หั่นพริกเด็ดก้านใบมะกรูด

ก็เอาออกมาแล้วเสร็จแล้วก็เอาไอ้ที่
ใส่เส้นลงไปเติมน้ำนิดหน่อย
ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยน้ำปลาน้ำตาล

เอากระทะอีกอันหนึ่งขึ้นมาทอดไข่ดาว

เรียบร้อยแล้ว ก็แต่งน่งแต่งหน้าอะไรเอาแบบนี้ เออ ดูมันง่ายใช่ ไหม แค่นี้ใช่ ดูมันง่ายจังเลยอะผมว่ามันดูไม่ง่ายแน่ๆ ง่าย สิบห้านาที ใช่

ดูกให้มันสะอาดไง เชฟเขาต้องหั่นเนื้อออกแบบนี้แล้วเราเสีย
ได้เนื้อที่หั่นออกจังเลย อ๋อไป ผัดรวมได้ เชฟเวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้ว คะ เราอ๋อเราเอาไปผัดได้เราเอาไปผัด รวมกันได้โอ้ ขอโทษครับเวลาผ่านไปแล้ว
นาทีฮะ หนึ่งนาทีเหลืออีกสิบสี่นาทีนะคะ นี่เราทำอาหารท่ามกลางเสียงเชียร์ของแพะแกะทั้งหลายนะคะ

ขณะนี้เวลาผ่านไปแล้วสามนาทีนะฮะ
พี่แววนี่คือ sear แล้วกำลัง sear อยู่
แต่ว่าคุณพี่เอกนะฮะตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดกระดูกอยู่

การหั่นกระเทียมของเขานี่ดูเป็นพ่อบ้านมาก

ตอนนี้เป็นเวลา ห้า นาที สามสิบ วินาทีครับ

ฝั่งนี้เอาแกะออกมาแล้วนะคะ

น่าจะได้แล้วแหละ น่าจะเอาออกได้แล้ว ใช่
สิบนาทีผ่านไปแล้วครับผม อีกห้านาทีค่ะ
สิ่งที่คุณจะต้องทำยังเหลือการทอดไข่ดาวนะครับ
นี่เขาดูตั้งใจเนอะ มากๆ
เขาเป็นคนเวลาทำอะไรแล้วเขาแบบตั้งใจสุดๆไปเลย
ฝั่งนู้นนี่ทำแบบใจเย็นมากมือสั่นเลยนะคะพี่เอกของเรา
นี่โอ้ยน่ากินน่ะ
เสร็จแล้วเหรอครับพี่แวว ไข่ใส่หมดเลยปะหรือว่าไง

สี่นาที ยี่สิบ วินาทีฮะ อีกหนึ่ง นาที ว้ายอีกครึ่งนาทีค่ะ

แล้วก็มาถึงเวลาของการชิมกันแล้วครับ
ซึ่งเรามีคณะกรรมการทั้งหมด ห้า ท่านนะฮะที่มาจากชุมชนวังพับเนื้อนะครับผม
ทั้งห้าท่านสวัสดีคร บ สวัสั ดีค่ะ

โอเคถ้าพร้อมแล้วท่านแรกเชิญชิมได้เลยค่ะ
โอเค เก็บไว้ในใจก่อนนะคะ
ครับผมจานแรกของเราคือสีแดง

จานที่สองคือสีน้ำเงินนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วยกครับ

ใช่ค่ะ ผมขอลองชิมของพี่เขาได้ไหมฮะ

ให้สีแดงครับผม จบ ยอมรับ โอเคยอมรับ

ก่อนวิ่งให้มาลาคุณผู้ชมก่อน อ๋อเหรอ
อย่าลืมนะคะ กลับมาติดตามกันได้ประมาณเที่ยงแบบนี้
ทุกวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
กับ Mission Delicious ภารกิจพิชิตความอร่อย
วันนี้เดียกับพี่เอก Season Five ผู้พ่ายแพ้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ

วิ่งก็น่าจะสักประมาณ แปด ชั่วโมง เดี๋ยวก็ถึงกรุงเทพแล้ว

สวัสดีครับ